เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวินรถตู้โดยสารนะฮะแถวรังสิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อสองวันก่อนนะฮะ
เจ้าของคลิปเนี่ยก็เป็นผู้โดยสารผู้หญิงนะครับเธอก็อัดคลิปนี้เอาไว้บอกว่า
โชเฟอร์รถตู้เนี่ยมาทำกับเธอแบบนี้ได้ยังไง
มาไล่เธอลงจากรถไม่ยอมให้ไป แต่ว่าทางรถตู้เนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนะฮะ ค่ะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
อันนี้เป็นคลิปที่ผู้โดยสารสาวคนหนึ่งนะฮะ อัดคลิปตอนโต้เถียงกับโชเฟอร์รถตู้นะครับ
เธอบอกว่าโชเฟอร์เนี่ยไล่เธอลงจากรถหาว่าเธอเนี่ย
คุยโทรศัพท์มือถือไปนั่งอยู่เบาะติดประตู
ขวางทางขึ้นลงคนอื่น บอกให้ลงไปเถอะนี่นะฮะ
เป็นท่าเดินรถตู้ย่านรังสิตปฐุมธานีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มสิบสี่ตุลาคมนะครับ
แล้วคลิปนี้ก็ถูกเอาไปเผยแพร่ในเพจ
โดยทางเพจก็ บอกว่าฝากขนส่งตรวจสอบคนขับรถให้ด้วย
เราก็สอบถามไปยังหญิงสาวเจ้าของคลิปนะฮะคุณส้มนะ
คุณส้มเธอบอกว่าเธอเนี่ยขึ้นรถตู้จะไปหาเพื่อนที่เทศบาลเมืองปากน้ำ
สมุทรปราการก็ขึ้นจากแถวรังสิตนะฮะ
ขึ้นไปเธอก็นั่งตรงเบาะตรงประตูทางขึ้นลงทางออกนะฮะ

ทีนี้พอมีโดยสารจะขึ้นรถคนขับรถก็มาเปิดประตู

เธอก็ลงจากรถเพื่อหลบให้เขาขึ้นรถ
พอเธอลงจากรถก็ถูกว่าอีกบอกจะลงจากรถทำไม
ตอนนั้นเธอบอกเธอคุยโทรศัพท์มือถืออยู่นะครับ
ก็เลยบอกกับโชเฟอร์ว่ากำลังโทรถามทางเพื่อน
คนขับก็เลยบอกงั้นลงจากรถไปเลยก็แล้วกัน
ไล่ลงไปเลยนะฮะเธอไม่เข้าใจว่าทำไมถึงพูดกับผู้โดยสารแบบนี้
แล้วก็อยากเตือนให้คนขับเนี่ยพูดจาให้ดีแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
เพื่อป้องกันตัวเองเนื่องจากกลัวความไม่ปลอดภัยนะฮะ
ทีนี้ตอนที่กำลังโต้เถียงกันอยู่แล้วเห็นเธอ
ยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเนี่ยโชเฟอร์ก็เริ่มจะเบาลงนะฮะ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเธอทราบว่าได้พยายามจะขอโทษเธอแล้วนะ
เธอเองก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรหรือไม่ได้ร้องเรียนอะไร
แต่อยากเตือนเอาไว้เป็นอุทาหรณ์
กระแทกพูดพูดจาไม่ไม่ดีอะค่ะแล้วหนูก็เลยขยับไปตรงป้าที่อยู่ ขวามือ
ขยับไปตรงนั้นแล้วก็พยายามอธิบายว่าที่นั่งตรงเนี้ย
เพราะว่ากำลังโทรถามทางกับเพื่อนแล้วก็ถามป้าว่าตรงนี้ตรงนี้มันไปถูกไหม
ก็ลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไล่หนูลงจากรถพอหนูแล้วสักพักหนูก็ลงจากรถ

ก็เลยบอกว่าเขาไล่หนูแบบนี้แล้วพูดจาก็ไม่ดีหนูก็ไม่ไปแล้ว
ทุกคนเขาได้ยินกันหมดว่าพูดยังไงอะไรยังไง
แต่ตอนนั้นก็กลัวด้วยสั่นด้วยแล้วก็ตื่นเต้นด้วยค่ะแล้วโมโหด้วย
ที่โพสต์ไปแค่อยากให้ทุกคนรู้ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ไม่อยากให้ลุง
แบบตักเตือนลุงแบบไม่อยากให้ให้ทำแบบนี้กับคนอื่นอีก
ทีมข่าวของเราก็ไปที่วินรถตู้ที่เกิดเหตุนะครับ
ก็คุยกับนายท่ารถตู้ก่อนนะชื่อคุณเก่งนะครับ
ทางนายท่ารถตู้นายท่ารถตู้นะครับบอกว่าได้ถามคนขับในคลิปแล้ว
เขาบอกว่าผู้โดยสารหญิงคนนั้นเนี่ยนี่พอขึ้นมาถึงเนี่ย
ก็มานั่งตรงเบาะตรงนี้มันเป็นประตูทางขึ้นลง
ซึ่งตอนนั้นคนยังไม่เต็ม คือถ้ามาขึ้นก่อนก็ควรจะเข้าไปด้านใน ค่ะ
ทีนี้พอไปนั่งตรงนั้นเนี่ยเลือกที่นั่งตรงนั้น
กลายเป็นว่าผู้โดยสารคนอื่นจะมาเนี่ยก็ต้องคอยแบบขึ้นลงขึ้นลง
แล้วก็มัวแต่คุยโทรศัพท์อย่างเดียว
นี่ฮะเพราะฉะนั้นทางนายท่ารถตู้ก็เลยบอกว่าอยากให้เข้าใจหัวอกของคนขับรถตู้ด้วย
ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหมันก็บริหารจัดการยาก
เวลาผู้โดยสารจะต้องแบบขึ้นลงรถน่ะ นี่พี่เก่งเขาเลยบอกเอางี้
ติชาว ไม่เชื่อลองดู ว่านั่งตรงนี้แล้วมันจะเป็นยังไง
ผู้โดยสารนั่งอยู่คือขึ้นลงลำบากอยู่แล้วตรงนี้ เหมือนกับผู้โดยสารคนที่มาทีหลังก็ขึ้นลงลำบากก็เนี่ยขวางทางขึ้นลงอยู่
อันนี้ไม่ใช่คุณเนติชาวนี่เป็นพี่ผู้สื่อข่าวขอทดลองแล้วที่ปฐุมธานี
เนี่ยนายท่าบอกถามโชเฟอร์แล้วก็บอกก็ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเจ้าของคลิปเนี่ยนั่งอย่างนี้เลย

ทีนี้คนอื่นมามันก็แหม่มันก็ลำบากแล้วนะฮะ
เราก็เจอคนขับรถตู้นะฮะที่อยู่ในคลิปนะฮะชื่อลุงเกษมนะครับ
ลุงเกษมแกก็ขอชี้แจงว่าอย่างนี้วันเกิดเหตุตอนแรกเนี่ยบอกกับทางคุณส้มเจ้าของคลิป
บอกว่าถ้าเกิดจะไปปากน้ำเนี่ย วินรถของแกเนี่ยมันไปไม่ถึงนะ
ต้องไปลงที่สำโรงนะแล้วไปต่อรถอีกทอดนึง
คุณส้มก็ไม่ฟัง คุยโทรศัพท์มือถืออย่างเดียว
แล้วนั่งขวางประตูทางขึ้นลงอยู่
ก็บอกว่านั่งตรงนี้ไม่ได้นะครับมันเป็นทางขึ้นลง
ยังไงขยับเข้าไปด้านในได้ไหม
คุณส้มก็บอกคุยโทรศัพท์อยู่
ลุงเกษมแกบอกผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
ผมก็เลยบอกงั้นก็ลงมาคุยข้างล่างก่อนก็แล้วกัน
นั่นแหละทำให้ผู้โดยสารเนี่ยเขาไม่พอใจหาว่าไล่ลงจากรถ
ยอมรับว่าตัวเองอาจจะเสียงดังไปหน่อย
อีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะอายแล้วก็ไม่พอใจด้วย
เอาเป็นว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ต้องไปเสียค่าปรับที่ขนส่ง
เพราะว่าเขาถ่ายคลิปไงแล้วอยากให้ขนส่งเนี่ยช่วยจัดการดำเนินการ
ก็เสียค่าปรับไปหนึ่งพันบาทไปอบรมอีกสองชั่วโมงนะฮะ
ยังไงลุงเกษมก็บอกแกก็ขอฝากขอโทษคุณส้มเนี่ย

วันนั้นอาจจะพูดเสียงดังไปนิดนึงใช่ไหมคุณลุงเขาก็เลยเหมือน ทำนองนั้นนะครับใช่อายอายอายอายคนอื่นเขาอะไรทำนองเนี้ย
ลุงก็ขอโทษบอกพูดเสียงดังไปหน่อย